ล่าสุดเนี่ยหนุ่มเด่นคุณเขารับปริญญาที่มรังสิตนู่น
แกรนก็ไปถึงมรังสิตเลยจ้า

เพราะว่าน้องเด่นคุณหลังมาเนี่ยก็หายหน้าหายตาไป
อาจจะไปทำกันบงกัน บ้านนะส่งอาจารย์ไปรวมไปถึงเรื่องที่สาวแกรนเนี่ยพักหลังๆแหมเซ็กซี่ถี่ยิบเหลือเกินอวดบิกินี่ด้วยเต้นบนชายหาดด้วยอะเด่นคุณจะว่ายังไง อ๋อ ใช่

ไม่ไม่ ไม่ ไม่มีสิทธิ์

ถึงงานแสดงบ้างอาจจะเห็นหายหน้าหายตา
ละครปีหน้าจะมีออนแอร์อะไรบ้างคะ

เว้าภาษาอีสานให้เอกลักษณ์ของคนอีสาน
ติดตามด้วยครับ แหมเราก็หมดโควต้าเลยพอดีว่าเขาชอบผู้หญิงเซ็กซี่พอดีว่าพี่เป็นคนที่เขาชอบผู้หญิงน่ารัก